คราวนี้ยืมวลีนี้หน่อยนะคะคนจะรักยืนเฉยเขาก็รัก
คราวนี้ค่ะคนจะตีแม้งานบุญมันก็ตีค่ะ
คุณผู้ชมตีกันในงานกระถิ่นให้ได้ดูกันอีกแล้ว

เสียงมันแน่นจริงปุ๊กเลยนะ
ตรงเลยค่ะค่ะไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปให้ได้ดูเช้านี้นะคะ

สองกลุ่มตีกันตีกันชนิดที่เรียกว่าไม่เกรงใจเจ้าภาพอะ
งานนี้ค่ะจัดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะคะ
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
คือทางวัดเนี่ยเขามีงานกระถิ่นสามัคคีค่ะ

อุตส่าห์นะไปจัดหาคอนเสิร์ตมาแสดงให้กับชาวบ้าน
กะว่าได้สนุกกันหน่อยนะคะคลึกคลื้นกัน
ช่องเขาแห่แหนมาดูคอนเสิร์ตกันอย่างสนุกสนานเนี่ย ระหว่างที่กำลังเต้นกันอย่างเมามันเลยค่ะ อารมณ์ต้องสะดุดหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายมันตีกัน
แต่คอนเสิร์ตยังแสดงไม่จบเลยค่ะ

ทำให้กรรมการวัดต้องสั่งยุติการแสดงออกไปก่อน

เพื่อให้ฝ่ายปกครองเข้ามาควบคุมสถานการณ์
ก็เคลียร์พื้นที่แต่พอหลังจากที่ไล่กลุ่มที่มีปัญหาออกไปกะว่าจะให้ชาวบ้านเขาสนุกกันต่อ คิดว่ามันจะแยกย้ายกลับแล้วนะเปล่าเลยค่ะมันตามไปตีกันกระทืบกันอีกหน้างาน ไอ้หนุ่มคนที่ถอดเสื้อมาสักครู่อะนะคะ อืม โอ้
อยู่ในอาการเมาใช่แหละนะฮะเมาแหละดูออกนะฮะ
น่าจะเป็นคนเริ่มก่อนในงานกลุ่มคู่กรณีกรูเข้าไปตะลุมบอล
หนุ่มคนนี้รุมกระทืบจนไปสลบแน่นิ่งนอนกับพื้นนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามห้ามแล้วนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นผล
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นมันจะมีจำนวนมากเห็นไหมล่ะ
นับชีวิตกันไม่ถูกเลยแหละมีกี่ชีวิตนะคะ
หลังจากที่ชุนละมุนวุ่นวายกันสักพักหนึ่งก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้าย
สรุปบรรทัศน์สุดท้ายขีดเส้นใต้สองตัวค่ะ
งานนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้บาดเจ็บ
มีผู้บาดเจ็บแหละแต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิต